การย่อยถ่านเพื่อใช้สำหรับการถลุงแร่เหล็กเป็นหนึ่งกรรมวิธีหรือเคล็ดลับที่ทำให้การถลุงแร่เหล็กมีคุณภาพ
โดยการย่อยถ่านเป็นขั้นตอนการเตรียมถลุง ด้วยการย่อยถ่านให้มีขนาดประมาณหนึ่งนิ้ว
ซึ่งเป็นขนาดที่พอเหมาะใกล้เคียงกันในแต่ละชิ้น ซึ่งถ่านที่นำมาใช้นี้
สมัยก่อนใช้เป็นถ่านจากกลุ่มไม้ประดู่ ต่อมาก็ใช้ไม้ยูคาลิปตัส
ซึ่งเป็นฐานที่ให้ความร้อนสูงและมีความร้อนต่อเนื่อง
ทำให้ขณะที่ทำการถลุงภายในเตาจะมีความร้อนที่สม่ำเสมอ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน